มีเหตุสลดที่ต้องเตือนกันนะคะเด็กเวลาไปเล่นน้ำต้องระวังจริง
หลายครั้งหลายคราที่กลายเป็นเหตุสลดจนได้เหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีค่ะ
เด็กผู้ชายสี่คนเขาก็ชวนกันไปเล่นน้ำเด็กเหล่านี้ก็อายุแค่สิบ
เนี่ยสี่คนนี้เอาแพร่ไปเล่นน้ำกันไปพายกันไปไปมามาแพร่โครง
พอโครงปุ๊บทำอะไรไม่ถูกเด็กก็กระโดดลงมาเลยแล้วก็ว่ายน้ำโอ้โหว่ายไม่ไหว
เสียชีวิตไปหนึ่งค่ะเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยอายุสิบสองปี
แล้วโอ้โหจิตใจของพ่อแม่ผู้ปกครองพอมาเห็นลูกหลานของตัวเองประสบเหตุแบบนี้
คือร้องไห้กันแทบขาดใจอะค่ะ
นี่ไงคะเป็นภาพสลดใจจริงผู้ปกครองเห็นร่างไร้วิญญาณของเด็กชายวัยสิบสองปี
จมน้ำเสียชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างขึ้นมาจากหนองน้ำ
ก็ร้องไห้กันแทบขาดใจแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
บริเวณหนองน้ำภายในซอยสุขีตำบลบาง พูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธา นี อืม แสดง ว่า
ตำรวจสพปากคลองรังสิตได้รับแจ้งก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะ
ประดาน้ำลงไปค้นหาร่างของเด็กชายโอ๊คอายุสิบสองปี
จมน้ำศูนย์หายไปใช้เวลาค้นหาครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายพบร่างแล้วก็นำขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่ชนสูตรศพเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็ต้องส่งไปให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วย
นอกจากนี้ค่ะมีเด็กอีกสองคนนะคะเด็กชายอายุสิบขวบกับสิบเอ็ดขวบก็สำลัก
สำลักน้ำนอนหมดสติอยู่ริมตลิ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เด็กชายเอนามสมมุติคนนี้อายุสิบสาม คนนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนรวมแล้วสี่คน
ชวนกันเอาแพร่ไปพายเล่นในหนองน้ำ จู่แพร่เกิดโครงเคลง
แล้วทำอะไรกันไม่ถูกเด็กอะค่ะก็เลยกระโดดลงน้ำ
กระโดดลงไปก่อนคนนึงอีกสามคนก็เลยกระโดดตามไปด้วย
ทุกคนคือเขาบอกว่าเขาก็ว่ายน้ำเป็นพยายามจะไหว้เข้าฝั่ง
แต่เด็กชายโอ๊ควัยสิบสองจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
ตัวน้องเอวัยสิบสามเนี่ยนะคะไหว้มาถึงฝั่งแล้วหันไปเห็นเพื่อนอีกสองคน
นอนหมดสติมีอาการสำลักน้ำอยู่ที่ริมตลิ่ง
ก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือและกู้ภัยก็เดินทางมาถึง
ช่วยประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วรู้เหรอว่าตรงนี้มันมีที่ที่เล่นน้ำ เหรอ แล้วมันมีเรืออยู่เหรอ มีใครเห็นเราไหมคนโตอะ ไม่มี ไม่มีใคร เรือมาจมเหรอ เพิ่งเพิ่งมาครับเพิ่งมาครั้งแรก ไหนเรือเรือไปไหนแล้ว เป็นเรืออย่างนี้ป่ะที่ที่ที่ลงไปเนี่ยอ๋อเรือเด็กอ๋อเรือเด็กมา เพราะว่ามันจะมีคนหาปลาอยู่ อ๋อ ไว้หาปลากัน
ลงไปเล่นลงไปเล่นเรือกัน เรือมันใกล้

จากการตรวจสอบนะคะเจอแพร่ที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ริมตลิ่งคาดว่าเป็นของชาวบ้านที่ไปหาปลา
แพร่นี้ค่ะ ทำจากแคร่ไม้ไผ่ใช้ถังพลาสติกขนาดใหญ่

ก็เหมือนกับพยุงแพร่เนอะให้ลอยได้

เวลาชาวโบ้งชาวบ้านเขาจะไปหาผักหาปลาอะไรก็เนี่ยฮะ
ใช่แต่เด็กก็ลงกันไปสี่คนไง

แล้วก็พายไปกลางหนองน้ำอย่างนี้
นางอำภัยชาติเชื้ออายุห้าสิบแปดปี
เป็นคุณยายของน้องที่เสียชีวิตน่ะนะคะ
ทุกอย่าง เลี้ยง น้อง คือ โอ้โห คุยทั้งน้ำตาจริง
บอกว่าหลานเป็นเด็กดีมากขยันมาก
พอยายไปขายของก็จะช่วยเลี้ยงน้อง

ไปช่วยยายขายของทุกวันเลย ใช่ ช่วยเก็บของช่วยทุกอย่างเลี้ยงน้อง ซื้อของ ทำทุกอย่างได้ทุกอย่าง เป็นเด็กดีมาก แล้ววันนี้ทำไม เขามายังไงกัน?
ล่าสุดนะคะญาติก็ได้ไปรับศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเสด็จ

บอกว่าเคยเตือนลูกชายแล้วค่ะ

เพราะว่าว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ครอบครัวก็ลำบากแม่เองก็ต้องทำงาน
แล้วก็ให้ลูกเขาดูแลกันเอง
แล้วกลายเป็นว่ามาเกิดเหตุสลดค่ะ
หนูพยายามบอกว่าอย่าออกไปเล่นข้างนอก
ส่วนน้องอีกสองคนนะคะที่สำลักน้ำ
อยู่ริมตลิ่งและส่งโรงพยาบาลนะคะ

เด็กชายที่บาดเจ็บสาหัสสองรายหนึ่งในสองยังสาหัสนะคะ
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและรอดูอาการอีก สองสาม วันค่ะ
ส่วนเด็กชายวัยสิบขวบตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าทั้งคู่คุณหมอและพยาบาลยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ
อืม อันตรายนะ นะคะ